ถ้าสมมุติขโมยขึ้นบ้านสักสามครั้งแล้วเนี่ย จะรู้สึกยังไง
สามครั้งแล้วเนี่ยคงทนไม่ไหวใช่ไหมก๊อฟ
มีคนเขาอยากด่าเหมือนกัน แต่เขาทำแบบนี้ เออ
คือหัวขโมยเนี่ยมาขโมยบ้านเขาสามครั้งแล้ว
เขียนป้ายติดซะเลย
เขียนป้ายติดประจานแบบนี้ซะเลย
ป้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีข้อความชัดนะครับว่า

เรียนคุณขโมยทราบของหมดแล้วไม่ต้องมา
เพราะคุณมาสามรอบแล้วนะครับ
ซึ่งนายชาติชายเทียนหอมพี่เขาเป็นผู้รับเหมา
ต่อเติมกันศาสนาฟุตซอลของโรงเรียนวัดบ้านฉาง

เขียนแขวนไว้เพื่อบอกพวกหัวขโมย
หลังจากที่สายไฟตู้เชื่อมเหล็กเนี่ยรวมทั้งเศษเหล็ก
หายไปสามรอบจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ

หลังทำงานเสร็จก็จะเก็บเครื่องมือช่าง

วันรุ่งขึ้นก็ต้องมาทำงานต่อ
พอจะใช้ตู้เชื่อมสิครับเอ้าสายไฟตู้เชื่อม

และสำรวจดูยังพบว่ากล่องเออขออภัยครับกองเศษเหล็กเนี่ยที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย
มันก็ยุบไปหายไปอย่างผิดหูผิดตา
คาดว่าหายไปประมาณหนึ่งกระสอบปุ๋ยได้
จึงต้องเชื่อมตู้ติดกับเสาโครงหลังคาซะเลย

มายกไปแล้วก็เก็บสายไฟเส้นใหม่ที่ใช้ทดแทนเส้นที่หายเนี่ย
เอากลับบ้านเลยคราวนี้นะครับแต่ก็ยังปรากฏว่า
เศษเหล็กมันก็เอาครับทยอยหายไปจนตอนนี้
พี่เขาบอกว่าแทบจะไม่เหลือแล้วเลยต้องเขียนป้ายประชด
คนร้ายเนี่ยเอาไว้แบบนี้จริงไม่อยากเอาความนะฮะ
เพราะคาดว่าคงเป็นคนเร่ร่อนที่มาตอนดึก
แล้วเอาไปขายร้านรับซื้อของเก่านะครับร้านรับซื้อของเก่า
ถ้ารับซื้อของโจรนะครับนะฮะแต่บอกว่าไม่ไหวแล้ว
จึงเขียนป้ายคืออยากระบายเข้าใจ
ไม่ไหวแล้วจริง สาม ครั้ง เป็นเราเราก็เซ็งนะคะสาม ครั้ง เออครับครับ
บางคนอาจจะเขียนแรงกว่านี้ก็ได้นะ